ฉันมาเริ่มที่ช่างแต่งหน้ากันบ้างดีกว่า

ฉัดช่างแต่งหน้าชื่อดังเมืองไทยนี่แหละ
เขาไปคอมเมนต์หาคุณเมพิชชนาธิ์ในเรื่องว่าเอ๊ะสงสัยจะต้องแต่งหน้าเจ้า
เขาก็เลยชาวเน็ตก็เลยไปควานหามานะ

ลงรูปหนุ่มเจจากสวัสดิ์อัฐสกุลชัยนะคะ
หนุ่มเจคนนี้คือทายาทนมเปรี้ยวคนดังคุณ
คันละสามสิบล้านบาทแค่นั้นเองแล้วไม่เอาเรื่อง
โอ้โหคนที่แบบว่าใจสปอร์ตมากคนนั้นน่ะเหรอ

อย่างที่บอกไปว่าแคปชั่นซ้อมแต่งหน้าเจ้าสาวเลยได้ไหม

จะซ้ำแต่อะไรดีมาแน่นอนนะคนนี้
เชียร์ทั้งยินดีแบบนี้ไม่รู้จะเป็นจริงหรือเปล่านะคะ
ถ้าเกิดว่าเจอครั้งหน้าฝากพี่แจ๊คไปถามพี่เมย์หน่อยสิ
ได้เลยค่ะนะคะแต่ว่าก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อนะคะ
แล้วก็อย่างที่ทราบคุณเจนี่เข้าใจสปอร์ตจริง
รถหรูเขาก็หลายคันนะคะคุณผู้ชมค่ะ